พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์บนท้องถนนกันหน่อยนะคะ

แต่อันนี้เมาแล้วกร่างหาเรื่องชาวบ้าน
แล้วก็ร่วงลงไปกองกับพื้นเลยนะคะ
ผู้ชายคนนึงขับรถมาแล้วไปเฉียวชนเข้ากับรถจักรยานยนต์

แล้วก็มีการมีปากเสียงกันท้าทายกัน
พลเมืองดีที่เป็นผู้ชายเห็นเขาก็จะเข้ามาห้ามทับเข้ามาช่วย

แม่ไอ้นี่มันรูปหล่อนะมึง

เท่านั้นแหละคุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นไปดูกันเลยค่ะครับ

เขาเมามากเลยอะเปิดประตูรถ
บอกแล้วไงพี่อย่า

หลังจากมีเรื่องกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ไปเฉียวชนเขา

มีเรื่องกับผู้ชายพลเมืองดีที่จะเข้ามาห้าม

โอ้แต่มันมีแบบ รูปหล่อนะ

ลงไปกองกับพื้นเลยหล่อไม่ทันเสร็จนะคะ

ยังจะไปผลักรถที่เป็นมอเตอร์ไซค์สำหรับส่งอาหารเจ้านึง

เออเดี๋ยวค่อยเคลียร์กูเจ็บไปหมดแล้ว
ก็คือไปล้ม แล้วไปล้มรถเขาทำไม สุดท้าย
เขาก็ขึ้นรถแล้วก็ขับรถหนีไปโดยสวัสดิภาพนะคะ
ไม่ยอมเจรจาค่าเสียหายที่ไปล้มรถมอเตอร์ไซค์ของพนักงานส่งอาหารนี่แหละ
คนถ่ายคลิปเนี่ยชื่อคุณนุ่นเธอก็เอามาโพสต์แล้วก็บอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนเขตเทศบาลนครสวรรค์
ไปถ่ายคลิปเพราะว่าเห็นว่าผู้ชายคนนี้เมา
แล้วก็จอดรถลงมาเหมือนจะมีเรื่องกับผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์ฝั่งตรงข้าม
ไม่คิดเหมือนกันว่าพอชายเมาคนนี้เห็นเธอถ่ายมือถือไว้
ก็จะตรงรี่เข้ามาแล้วทำท่าจะตบเธอ
ที่เขาพูดกันบอกเดี๋ยวตบปากแตกเลยอะ

แล้วก็เลยมีเรื่องชกต่อยกันอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ
เพื่อนถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีคนเสื้อสีแดง

แต่ก็ไม่ได้ใช้ก็คือหมัดรุ่นเลยนะคะ
ล่าสุดคุณนุ่นก็เดินทางไปแจ้งความที่สพเมืองนครสวรรค์
แล้วก็บอกด้วยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด มกราคม
เธอกำลังขับรถเก๋งกลับบ้านหลังเลิกงาน
ออกจากซอยข้างทางมาปาดหน้ารถอย่างกระชั้นชิด
ก็เลยบีบแตร่เตือนไปหนึ่งครั้ง
กลายเป็นว่าผู้ชายคนเมาคนกลางคนนี้

แล้วก็ลงมาตอบว่าเธอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
กลัวจะถูกทำร้ายก็เลยตัดสินใจวิ่งลงรถ
ไปหาคนที่เห็นเหตุการณ์ที่อยู่ใกล้เคียงมาช่วย
ผู้ชายคนนี้ก็ยังเดินมาหาเรื่องไม่หยุด

ไปต่อยกับคนที่เขามาช่วยห้ามพลเมืองดีอีกสองสามคนนะคะ

เพื่อหนึ่งลงบันทึกประจำวันของตัวเอง
และสองเป็นพยานให้กับนายสามารถลีลาเจ้าของมอเตอร์ไซค์
ที่ถูกผู้ชายคนนี้ผลักจนรถล้ม
ก็คือคนที่เป็นพนักงานส่งร้านส่งอาหารนะคะ
เขาก็ยังใส่เสื้อประจำสีบริษัทที่เขาทำงานอยู่
มาเป็นพยานให้กับผู้ชายคนนี้ว่ารถถูกพังล้มจริง
แล้วก็เป็นพยานให้กับนายบัณฑิตวัชิระวงศ์
ผู้ชายเสื้อแดงที่โดนแซวบอกว่า
มึงนี่มันรูปหล่อนี่นั่นน่ะนั่นน่ะ

ซึ่งทั้งหมดก็ลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานแล้วนะคะ

อันนี้เป็นคนที่โดนชมว่ามึงรูปหล่อไง
ใช่ไหมแล้วก็เลยสวนกลับเขาเลย
เจ็บไปหมดทั้งตัวแล้วก็หายเจ็บ
แล้วก็กรุณามารับทราบข้อกล่าวหาของคุณด้วยนะคะ